ครับทีมข่าวของเราไปคุยกับน้องที่เขาเจอเรื่องหลอนในมหาวิทยาลัยมาให้

เป็นติ๊กต๊อกของน้องผู้ชายผู้หญิงสองคนซ้อมรำกันอยู่ช่วงดึกที่มหาวิทยาลัยที่มหาสรคาม

เหมือนกับมีใครมาจ้องมองต่างฝ่ายต่างก็ตกใจ
สุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเอาไปดูคลิปก่อนนะฮะที่น้องเขาลงติ๊กต๊อกเอาไว้นะครับ

เขาก็ใส่เพลงแล้วก็เนี่ยทำตัวหนังสือมาให้

เป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาสรคามนะฮะเอามาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อกนะครับ
บอกว่าตีสองสยองขวัญศิลปกรรมสารคามเห็นผีล้านแปดเหลี่ยม
โอ้โหเขาบอกเขาเห็นผีคือคลิปนี้พอลงไปเนี่ย
คนแบบโอ้โหเข้ามาพูดถึงมาคอมเมนต์กันเยอะแยะไปหมด
บางคนก็บอกว่าเจอบ่อยค่ะเราเรียนการเมืองตอนหนึ่งทุ่มยังเจอเลย
สารหน้าวิทยาลัยการเมืองเนี่ยเอาเรื่องอยู่ เดินผ่านเฉยยังขนลุก
นี่ฮะ คือบางคนก็บอกเราทำกิจกรรมดึกแล้วไปนอนพักคนเดียว
ตรงเดียวกับในคลิปเลยหลับไปสักพักเหมือนโดนดึงขากางเกงจนเราตื่น
เราไม่เจอแบบชัดนะแต่ถ้าแว๊บเนี่ยเจอบ่อย
แสดงว่าหลายคนก็บอกเขาเจอ ที่จุดเดียวกันนะฮะมหาวิทยาลัยเดียวกัน ใช่
น้องสรวิทย์กับเพื่อนเนี่ยคนนี้ลำอยู่ด้วยกันนะฮะมีคนหนึ่งถ่ายคลิปแน่นอน
พอมีคนถามเยอะว่าเจออะไรอ๋อเห็นอะไรกันเนี่ย เขาก็เลยอัดคลิปเพื่อจะเล่า
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับชาวโซเชียลฟังเชื่อไหม
ขนาดเล่าอยู่นะ หมายังหอนอะ ลองฟังนะ
ตอนนี้นะคะเวลา สี่ทุ่มสี่นาทีนะคะ ก็จะมาเล่าถึงวันนั้นนะคะ
วันซ้อมลำกิจดาพิหารที่ใต้ตึกการเมืองนะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะพวกเราก็ นี่

ถึงกับต้องหยุดกันเลยทีเดียว

บางคนเนี่ยในคลิปเขาบอกแค่เห่านะ

เหรอคะ ทุกผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยลงพื้นที่หน่อยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอนี่ครับน้องสรวิทย์กับน้องนวินดานะฮะสองนิสิตของคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์
ชั้นปีที่สองของมมหาสรคาม
น้องทั้งสองคนพาไปดูจุดที่รำกันอยู่แล้วก็เนี่ยฮะเจอลักษณะอะไรแว๊บเนี่ย
บอกว่าอยู่ใต้ตึกของคณะวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะ
แล้วจำลองเหตุการณ์ในคืนวันนั้นให้ฟัง บอกว่าช่วงนั้นน่ะวันนั้นน่ะดึกๆอะมาซ้อมท่ารำกับเพื่อนรวมสามคน
เพราะเช้าวันรุ่งขึ้นมีสอบนี่ซ้อมรำแบบนี้เลยสี่เพลงคุณเขียนมาสอน
อย่างนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย ทีแรกเนี่ยก็ซ้อมที่ลานด้านนอกอาคารทีนี้ฝนมันเริ่มตก
ย้ายมาซ้อมใต้ตึกไงเนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดที่ถ่ายคลิปอะเพราะว่ามันเงียบแล้วก็มีไฟสว่างด้วย
นี่ตรงที่ซ้อมแล้วมองขึ้นไปนั่นแหละตรงเก้าอี้อะ ที่แบบเวลามีท่ารำแล้วเราต้องแหงนหน้าใช่ไหม
มองขึ้นไปเนี่ยคือเห็น คือซ้อมไปเรื่อยเนี่ยไปถึงแบบตีหนึ่งเกือบตีสองมีเพื่อนคนหนึ่งป่วยโทรมาบอกว่า
ให้ถ่ายคลิปท่ารำเพลงกฤษดาอภินิหารมาให้ดูหน่อยเพราะว่าจำท่าไม่ได้
เพื่อนอีกคนนึงก็เลยใช้มือถือถ่าย แล้วน้องสองคนก็รำเพลงกฤษดาอภินิหาร
เพื่ออัดคลิปส่งไปให้เพื่อนดูเพื่อนจำท่าไม่ได้
เริ่มซ้อมอยู่เนี่ยน้องนาวินดารำก่อน แล้วมองไปทางซ้ายมือ
มองไปทางซ้ายมือจะคือวงกลมแดงน้องบอกว่าเห็นผู้ชายคนนึงมานั่งดูอยู่ข้างบน
นั่งดูเขาลำกันอยู่อย่างนี้สักพักน้องสรวิทย์น้องผู้ชาย
หันไปเอ้าเห็นเหมือนกันแต่จะเห็นในคลิปติ๊กต๊อกเขาก็ไม่พูดอะไรกัน
ใช่ เหมือนกับว่าเอ๊ะเธอเห็นหรือเปล่า
ชำเรืองมองแต่ก็แบบไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา
อาจจะแบบนี่น้องเนี่ยคนนั้นเขานั่งมองอย่างเงี้ยแล้วแล้วผมสองคนก็ลำอยู่อะพี่
คนหนึ่งก็อาจจะแบบคิดในใจเข็มมาสอนเธอเห็นหรือเปล่า
เขมมาสอนก็อาจจะคิดในใจว่าอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมแต่ไม่มีใคร

นี่ฮะคือคือพอซ้อมกันเสร็จเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกันนะตอนตอนที่ลำนะ
ลำจนจบเพลงแล้วก็แบบเหมือนกับแค่มองตากันแล้วก็รีบเก็บของดีกว่า
ออกจากจุดนั้นดีกว่า พอออกมาถึงข้างนอกมาถึงร้านสะดวกซื้อก็มาคุยกันว่า
เธอเห็นอะไรกันเธอเห็นอะไรฉันเห็นอะไรเห็นผู้ชายใส่เสื้อแขนสั้น
กางเกงขาก๊วยเหมือนกันเลยนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านบนแล้วชะโงกมาดูเรา
มาดูพวกเรารำแต่เพื่อนคนที่เป็นคนอัดคลิปน่ะไม่เห็น
ก็เลยเอาคลิปในมือถือมาเปิดย้อนดูพอเปิดย้อนดูเห็นไหม
เห็นทั้งคู่อะมองไปเหมือนกัน อ่าแล้วเนี่ย พอต่างฝ่ายต่างเธอเห็นอะไรเห็นอะไร ใช่
เห็นผู้ชายใส่กางเกงขาก๊วยนั่งบนเก้าอี้ชะโงกดูเราไง
ก็เลยมาเปิดมือถือดูที่ถ่ายคลิปก็เห็นท่าทางลักษณะเลิกลักเลิก
อย่างนี้เลย เปิดเพลงครั้งแรกเลยครับก็ อันนี้จะเริ่มมองก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่า
ต่างฝ่ายต่างมองไว้พวกผมก็ลำไปเรื่อยจนจบเพลงใช่
ครับจนจบเกมตอนนี้ก็เลยว่าผมเลยบอกเพื่อนว่ามีเรื่องเล่านิดนึง
ก็เลยแบบว่าแต่ว่ากลับจากนี้ก่อนขอออกจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าไม่กล้า
แต่ว่าพวกหนูตอนตอนที่พวกหนูมองคือต่างคนก็ต่างเห็นแต่ว่าเราไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะคือ
อ่ามองราวข้างล่าง แต่ว่าพวกหนูสองคนไม่ได้กลัว
นะคะ คือมันเป็นเหมือนกับว่าจะมาดูอะไรประมาณ ใช่ครับเหมือนแบบมานั่งดูเราว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น ใช่ แล้วมาดูเรารำมากกว่า
แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยค่ะ พวกหนูก็เลยโอเครำจนจบเพราะว่าก็คิดว่าเออเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นเหมือนกับเราไหมแต่ว่าพอกลับบ้านไปแล้วไปคุยกันก็เลยโอ้โหขนลุกเลยค่ะ อ้าว
นี่ฮะคือน้องบอกว่าก็ไม่ได้กลัวนะก็
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่อยากเจออะไรประมาณอย่างนั้น
ส่วนตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มีเรื่องเล่าอยู่เยอะ
เกี่ยวกับคณะวิทยาลัยการเมืองการปกครองของมมหาสรคาม

บางคนก็เคยเจอบางคนก็เห็นแว๊บ
แล้วก็มีสารพระภูมิที่อยู่ด้านหน้าตึก
ซึ่งน้องเขาบอกว่าเวลาจะมาซ้อมรำกัน
เวลาจะมาเข้าเรียนเนี่ยก็ไหว้ทุกครั้ง

ค่ะ ก็เลยคิดว่าเออสงสัยเจ้าที่เจ้าทางท่านอาจจะมาแอบดูแล้วมั้งอะไรประมาณอย่างนั้น